นอกจากทางภาคเหนือที่มีฝนตกหนักและฝนตกสะสมต่อเนื่องแล้ว
ในส่วนของภาคกลางเองเมื่อวานที่สมุทรปราการ
ก็ปรากฏว่าเกิดเหตุฝนตกหนักแล้วก็มีลมแรง
ทำให้เสาไฟฟ้าโค้นล้มไปสามสิบกว่าต้น
แล้วก็ล้มทับทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไป สามสิบ กว่าคันนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วก็เกิดขึ้นในนิคมอุตสาหกรรมบางปู
ที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูซอยสองตำบลบางปูใหม่
มีเสาไฟฟ้าจำนวนถึงหกต้นนะครับล้มขวางถนน
รถบัตรที่เข้าไปรอรับคนงานส่งกลับบ้าน
ไม่สามารถวิ่งออกมาได้นะครับในช่วงเย็น
ด้านของเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็ได้เร่งเคลียร์เสาไฟฟ้าที่หักโค้นลงมา
พ้นเส้นทางของการจราจร
ก่อนที่จะเชื่อมกระแสไฟฟ้าชั่วคราว
แก่โรงงานที่ได้รับผลกระทบได้มีกระแสไฟฟ้าใช้
นิคมอุตสาหกรรมบางปูเสาไฟล้มหกต้น
แต่มาดูอีกจุดหนึ่งนะครับเสาไฟล้มถึงสามสิบสี่ต้น
เป็นจุดที่เกิดขึ้นในซอยธนสิทธิเทพารักษ์กม๑๑
ตำบลบางปลาอำเภอบางพลี
เกิดเหตุพายุฝนลมพัดแรงนานกว่าสองชั่วโมง

ไม่เคยพบเคยเจอฝนตกหนักลมแรงขนาดนี้มาก่อน

ทำให้เสาไฟฟ้าแรงสูงจำนวน สามสิบสี่ ต้น
หักโค้นลงมาขวางบนถนนทับรถยนต์

ที่ประชาชนบางคนกำลังขับรถอยู่เลยนะ
เห็นบอกว่าล้ม สามสิบสี่ ต้นโดนรถไป สามสิบ กว่าคัน ต้นละคันเลยไหมคะเนี่ย
ตกเฉลี่ยต้นละคันเนี่ยนะครับ

ตอนนี้เป็นรถยนต์สามสิบคัน

นอกจากนี้ยังมีผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์
เสาไฟฟ้าล้มใส่บาดเจ็บสาหัสด้วยนะครับ
โดยภายในจุดที่เกิดเหตุเป็นระยะทางยาวกว่า หนึ่ง กิโลเมตร
ทำให้ประชาชนในหมู่บ้านจัดสรรและก็โรงงานอุตสาหกรรมจำนวนมาก
ไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้และไม่สามารถสัญจรเข้าออก
ชาวบ้านเดือดร้อนกว่า สี่พัน ครอบครัว
ทางเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าเร่งเคลียร์เสาไฟฟ้าที่หักโค้น

ให้ประชาชนสามารถใช้งานได้
เจ้าหน้าที่ก็โอ้โหปวดหัวเหมือนกันนะ

เสาไฟฟ้าล้มถึงสามสิบสี่ต้นแบบนี้นะครับ
แล้วก็เรื่องของค่าเสียหายจากกรณีผู้ได้รับบาดเจ็บ